ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนขบวนรถไฟขบวนหนึ่ง
ก็ต้องบอกว่าก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นตัวบุคคลที่ก่อเหตุนะ
เดี๋ยวพี่ที่ทำงานรถไฟจะเสียหายไปด้วย
แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าพอมันเกิดเหตุขึ้น
ผู้โดยสารเขาก็ไม่สบายใจนะฮะ
มีแม่ลูกคู่หนึ่งนะฮะขึ้นรถไฟนะครับ
ก็ตั้งการจะไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราช
ขึ้นจากกรุงเทพ แล้วปรากฏว่า
แม่เนี่ยเขาก็อายุสามสิบสี่นะส่วนลูกสาวที่ไปด้วยเนี่ยอายุเพิ่งสิบสองค่ะ
ก็นอนตู้นอนอยู่ในตู้เดียวกัน
แล้วมีพนักงานเนี่ยคนหนึ่งเป็นผู้ชายมาบอกไม่ได้คุณต้องแยกอย่างนี้อย่างนี้
ผมจัดหาที่ให้แล้วแม่ไปตรงนี้ถึงเวลาเผลอแป๊บเดียว
ทำทีเป็นเอาผ้าห่มไปให้แล้วจะไปข่มขืนล่วงละเมิด
จะไปอนาจารย์เขานะฮะเดี๋ยวฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้เสียหายที่เขาได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ฮะคือมันก็มีสิ่งที่ถกเถียงกันเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าตัวของผู้ที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาปฏิเสธ
เขาบอกว่าไม่ได้ทำนะฮะหญิงสาววัยสามสิบสี่ปีนะครับ

แจ้งความกับตำรวจนะครับ ญาติญาติก็พาไปนะครับ
บอกว่าถูกพนักงานชายที่เป็นพนักงานห้ามล้อและตรวจตัว
ของขบวนรถไฟพยายามปลุกปล้ำนะครับ
แต่ว่าขัดขืนจนหนีรอดออกมาได้
พอขบวนรถจอดก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็นำตัวพนักงานผู้ชายคนนี้มาที่สถานีตำรวจรถไฟทุ่งสงศ์
แต่ว่าพนักงานชายคนนี้ปฏิเสธ
อ้างว่าเขาไม่ได้ไปข่มขืนไม่ได้ไปอนาจารย์

แล้วตำรวจก็ถ่ายรูปทำประวัติแล้วปล่อยตัวไป
ทีนี้ทางฝั่งของผู้เสียหายเขาก็ไม่ค่อยพอใจ ค่ะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับผู้เสียหายนะครับ
เธอบอกว่าเธอก็ยังตกใจอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
คุณจิรายุทธ์บอกว่าเนี่ยตอนให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลเนี่ยโอ้โห
เล่าไปก็มือไม้ก็ยังสั่นไปอยู่
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยวันนั้นยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
กับลูกสาวอายุสิบสองปีนะฮะ
นั่งรถไฟจากสถานีศาลายานครปฐม
จะมาลงที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
ซื้อตัวมาเป็นตู้นอนเป็นเตียงนอนนะครับ
โดยแจ้งกับพนักงานขายตั๋วว่าเธอกับลูกสาวจะขอนอนเตียงเดียวกัน
พอถึงเวลาขึ้นรถไฟนะครับก็เป็นรถไฟขบวนที่แปดสิบ
ตู้รถไฟที่สิบเตียงที่สิบเจ็ด
กับลูกสาวได้ขึ้นไปบนเตียงคือเป็นเตียงสองชั้นนะ
เธอกับลูกเนี่ยนอนเตียงบน คือความจริงต้องนอนเตียงล่างกับเตียงบนนะ
แต่ว่าเธอกับลูกเนี่ยซื้อเพื่อจะนอนเตียงบนด้วยกัน
พอผ่านไปสักพักมีพนักงานเก็บตัวผู้โดยสารเดินเข้ามาบอกว่า
เตียงนี้ต้องนอนคนเดียวนะครับนอนสองคนคู่กันแบบนี้ไม่ได้
ตอนแรกเธอก็แปลกใจเพราะทุกครั้งเธอก็มาเธอก็นอนกับลูกสาวแบบนี้ตลอดอะ
ลูกยังเล็กอะอายุสิบสองปีเองอะนะก็
แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนอนข้างล่างแล้วนอนคู่กัน
แต่พอครั้งนี้จองได้ตู้ข้างบนเตียงข้างบนแล้วพนักงานมาบอกนอนไม่ได้
ก็เลยคิดว่าเออสงสัยพอเป็นตู้ข้างบนเขาคงไม่ให้นอนมั้ง
ก็พนักงานบอกว่าเดี๋ยวผมหาที่นอนใหม่ให้ ผ่านไปสักไม่นานฮะ
ประมาณห้าทุ่มของคืนวันนั้นยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
พนักงานคนนั้นก็เดินมาบอกว่าตอนนี้หาที่ใหม่ให้ได้แล้วนะ
ก็ขอให้เธอเนี่ยฝ่ายตัวที่เป็นแม่เนี่ยคนที่เป็นแม่เนี่ย ไปนอนที่เตียงที่หาใหม่ให้
โดยตู้รถไฟที่เธอนอนกับลูกตอนแรกคือตู้ที่สิบ
พนักงานที่บอกว่าหาตู้ใหม่ให้ได้แล้วที่นอนใหม่ให้ได้แล้วเนี่ยเป็นตู้ที่สิบสอง
เธอก็ไปลูกสาวก็นอนอยู่ที่เดิม ค่ะ
พอไปถึงเตียงนอนพนักงานชายคนนี้ก็เปิดม่านให้
แต่พนักงานชายคนนี้ตอบสวนกลับไปว่าไม่ต้องมายุ่ง นี่ฮะ ระหว่างนั้นเธอก็อะไม่เป็นไรก็เจ้าหน้าที่ก็บอกให้นอนตรงนี้นี่เธอก็มานอนกำลังเคลิ้มหลับอยู่พนักงานชาย ค่ะ
เดิมกลับมาครับทีนี้กลับมาถึงมาเปิดผ้าม่านแล้วก็ขึ้นมาคล่อมตัวเธอเลย
เธอตกใจมากแล้วก็ผลักพนักงานคนนี้ออกไปแล้วก็วิ่งหนีออกจากเตียงไปทันที
จากตู้ที่สิบสองวิ่งกลับไปที่เดิมตู้ที่สิบเพื่อไปหาลูกสาวที่นอนอยู่
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งหัวหน้าขบวนรถไฟว่าเธอถูกพนักงานของรถจะทำอนาจารย์
แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับตอบกลับมาว่า ลูกน้องผมหวังดีนะไม่ได้ทำอนาจารย์
คุณกลับไปนอนพักผ่อนให้สบายเถอะ นี่ฮะเธอเล่าอย่างนี้นะฮะ
น้องเขาหวังดีแค่นั้นบอกให้ลูกค้าให้ผู้โดยสารพักผ่อนได้ ตามสบาย
เขาก็เดินไปเดินมาหลายรอบอยู่เหมือนกัน
สักพักหนึ่งครั้งที่สามสี่เนี่ยเขาก็จะมาเขาก็สะกิดตัวว่าเดี๋ยวจะหาเตียงว่างให้นะ
แต่เราก็แบบระแวงแล้วแบบมือเขาก็ปิดปิดม่านไปด้วย
จากนั้นเราเคิ้มหลับมันเข้ามาค่อมทั้งตัวเลยนะคะ
เราตกใจเราปัดแล้วรีบออกมาจากเตียงตรงนั้น
แต่คือไม่ได้ตะโกนเพราะว่าตรงนั้นมันมืด
แล้วกลัวว่าเป็นพวกเขาอะไรอย่างนี้
เขาก็ตะโกนว่าประตูประตูล็อกนะออกไม่ได้

เขาก็บอกว่างั้นเอาเบอร์มาเราก็รีบให้ไป
คือตอนแรกคิดว่าการเดินทางรถไฟปลอดภัยที่สุดสำหรับหนูนะ
แต่ตอนนี้คือกับลูกภาวะยังนอนไม่หลับเลย
กลัวมากลูกบอกว่าจะไม่ขึ้นรถไฟอีกแล้ว
นี่คือเรื่องที่ทางผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังนะฮะ
เพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าพนักงานชายคนนี้เนี่ยเขาปฏิเสธอยู่

ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยังพนักงานคนนี้นะฮะ

เขาบอกว่าตอนนี้เรื่องอยู่ระหว่างการสอบสวน

และขอปฏิเสธว่าไม่ได้ลวนลามผู้โดยสาร

ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมครับ

ตอนนั้นทำไมพี่ถึงเข้าไปขึ้นคล่อมเขาอะครับ

ไม่ได้มีไม่ได้มีเหตุการณ์ขึ้นคล่อมอะไรครับ

พอบอกว่าผู้เสียหายยืนยันเขาก็ตัดสายไป

เพราะว่าเขาก็ยืนยันกับตำรวจว่าเขาไม่ได้ทำ
ตำรวจก็ตอนนี้ก็ปล่อยตัวไปก่อนนะ
มีพ่อค้าที่ขายของอยู่ที่สถานีรถไฟนะครับ

สังเกตเห็นตอนผู้เสียหายเดินลงมาจากขบวนรถไฟ
ดูหน้าซีดมากนะฮะพอ

เกรงว่าจะซ้ำรอยคดีข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปี
แล้วพนักงานก็โยนศพทิ้งทางหน้าต่างรถไฟ

ห้าเจ็ด ประวัติจะซ้ำสองซ้ำสามอยู่เนี่ย
เมื่อก่อน ค่าข่มขืนมันลด
แล้วก็โยนทิ้งหน้า
อ๋อก็พาลงมาไปที่ตำรวจแล้ว

ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
แน่นอนแล้วว่าทางผู้เสียหายเอง

เพราะคนก่อเหตุปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์ก็จริงแหละ
แต่เหมือนกับว่าตำรวจก็ปล่อยตัวไปแล้ว

สถานีรถไฟที่ทุ่งสงศ์ก็ต้องชี้แจง
รถไฟก็ต้องชี้แจงว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น

เอาทางสถานีรถไฟทุ่งสงศ์ก่อน
นายสถานีรถไฟทุ่งสงศ์บอกว่า

เพราะฉะนั้นทางสถานีรถไฟทุ่งสงศ์
ไม่มีอำนาจในการสอบสวนดำเนินคดี

เพราะฉะนั้นถามไปยังตำรวจกันแล้วกัน
พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์ทิพย์อาภากูล
บอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวม

จากการสอบปากคำของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ทั้งสองฝ่ายก็ให้การไม่ตรงกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่าย

ก็ต้องส่งสำนวนไปที่ศาล
เพื่อให้สารทำการ สอบสวน

ไปยังนายสุพัฒน์วรวัฒนุไทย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

ไฟเขาก็จะกังวล อืมนะคะ เขาไม่สบายใจ